ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้เรามาตีแสกหน้ากัน

สอนอดินแดงบ้านผม

เข้ามาค้นนะครับเข้ามาตรวจเข้ามาค้น
บอกว่ามียาเสพติดห้องนู้นห้องนี้นะครับ
ที่ไหนได้ไม่ใช่ตำรวจ

นิ้วตำรวจก็คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใส่เสื้อคลุม ทำท่าทางเหมือนตำรวจ ท่าใหญ่

พอถามหาว่ามีบัตรตำรวจไหม

บางทีจับออกไปจากอพาร์ทเมนต์นู่น

ก็นี่สิครับท่านผู้ชมครับ

ตรวจตัวได้ไหมตำรวจตรวจบ้านได้ไหม

เราควรจะรู้เรื่องกฎหมายเรื่องนี้เสียก่อน
นะครับเพราะต้องบอกว่าในฐานะเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่มีคนโผล่มาแล้วบอกว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขอตรวจค้นดูแบบเราจะทำอะไรได้เราก็รู้สึกว่า
ถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะกลายเป็นการขัดขืน

ตรวจค้นหมายสามตรวจนะตรวจตัว
ตรวจบ้าน ตรวจรถเราคุยกันสามอย่างนี้นะครับเอ่อตรวจบ้าน
กรณีของสอนอดินแดงเนี่ยคนตรวจเนี่ยคนถูกตรวจนี่เป็นผู้หญิง
เป็นตำรวจด้วย ตำรวจหญิงด้วยแล้วอยู่ห้อง

มีคนสี่ห้าคน ชายฉกรรจ์สี่ห้าคนจะเข้ามาขอตรวจค้น ใช้คำว่าชายฉกรรจ์

ท่านผู้ชมครับบางทีมีบุตรหลานอยู่เราก็เป็นห่วงใช่ไหม
แล้วจู่ก็มีชายสี่ห้าคนมาเคาะประตู
เปิดประตูหน่อยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจค้น
มันจะดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเกิดประยัดยาเข้าไปอีกเอายิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่
คือใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเป็นตำรวจจริงไม่เปิดก็กลายเป็นไม่ให้ความร่วมมือ
แต่ถ้าไม่ใช่ตำรวจจริงเปิดเข้ามาก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นั่นน่ะสิครับดังนั้นเอาอย่างนี้ก่อน
เราเริ่มต้นก่อนว่าการตรวจค้นตัวนะครับ
คุณมินครับเขาบอกว่าตรวจค้นตัว
กฎหมายก็ไม่ให้ค้นบุคคลใดในที่สาธารณะ

เว้นเสียแต่ว่ามีเหตุอันควรให้สงสัยว่า
กระทำความผิดมีสิ่งผิดกฎหมายในร่างกาย

คุณมิ้นมิ้นเดินไปเดินมานะครับตำรวจ
ขอตรวจค้นหน่อยในที่สาธารณะ
คุณวินบอกอุ้ยตามกฎหมายมาตราเก้าสิบสามเขาห้ามตรวจค้นนะ

ยกเว้นมีพิรุษ
คุณมิ้นบอกว่าไม่ให้ตรวจ

เห็นไหมครับนี่คือกฎหมายนะครับ
เขาบอกว่าตรวจค้นได้นะครับเขาไม่ให้ตรวจค้นในที่สาธารณะ ยกเว้นว่ามี

ไม่ใช่ครับต้องเป็นตำรวจหรือฝ่ายปกครองนะครับ
แล้วก็มีเหตุอันควรให้สงสัยว่า

ก็ต้องถูกต้องตรวจได้สิครับก็ถึงบอกว่าต้องเป็นตำรวจกับฝ่ายปกครองตรวจ
เมื่อมีเหตุสงสัยมีพิรุษว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายกับตัว
อันนี้คือก่อนจับเขายังมีระบุด้วยนะครับว่าก่อนจับกับหลังจับด้วยนะครับ

หลังจับเขาบอกหลังจับเนี่ยก็คือใช้มาตราแปดสิบ
คือหลังจับเจ้าพนักงานสามารถค้นยึดสิ่งของ
ใช้เป็นพยานหลักฐานได้อันนั้นก็หมายความว่า

ก็สามารถนำสิ่งของต่างเหล่านั้นมาเป็นพยานหลักฐาน
แต่การตรวจค้นคุณมิ้นกฎหมายระบุไว้เลยนะครับ

คำนี้สำคัญ มาก เออ นั่นน่ะสิครับ
ท่านผู้ชมครับกฎหมายระบุไว้ใน

ค้นนั้นต้องกระทำโดยสุภาพ
ก็ไม่ได้หมายความว่ารอลง
จับกระชากดึงดูหรือแบบหนังฝรั่งนะครับ
คือการตรวจค้นนั่นหนังฝรั่งนี่หมายความว่า
เห็นแล้วว่าเป็นคนร้ายอันนั้นก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ

การตรวจค้นเนี่ยก็สามารถตรวจค้นได้
ตรวจค้นโดยตำรวจฝ่ายปกครอง
ตรวจเมื่อเห็นว่ามีสิ่งของแสดงพิรุษ
หรือมีเหตุอันเชื่อได้ว่ากระทำความผิด
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปตรวจเนี่ย
คุณมิ้นบอกไม่ให้ตรวจอันนี้เขาบอกว่าเขามีพิรุธ

ทีนี้เขาคุยต่อว่าอันนี้คือตรวจค้นตัว
เอาละก็ไปจี้ตรวจค้นบ้าน
บ้านเราก็ต้องพูดซะก่อนนะครับ
ว่ากฎหมายกำหนดไว้สองอย่างครับ
กฎหมายกำหนดว่าอะไรที่ระโหฐาน
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบคุณมิ้น
ที่ระโหฐานสถานที่ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะ คุณลองบอกสิ
ก็คือในบ้านอาคารในห้องแบบนี้แหละ
ถูกต้องครับที่ระโหฐานก็คือที่ที่เป็นที่เป็นระโหฐาน

ครับนั่นคือที่ระโหฐานและที่สาธารณะ
ที่สาธารณะก็คือคุณมิ้น
ตามถนนได้ไหมคะ ในห้างตามท้องถนนที่มันเป็นที่ที่คนทุกคนใช้พื้นที่กันได้ ได้ครับ
ตามกฎหมายก็คือที่ที่ประชาชนเข้าไปได้โดยชอบทำ
นะครับสองที่นะครับที่ระโหฐานกับที่สาธารณะ
ดังนั้นการค้นเนี่ย เขาก็บอกว่าที่ระโหฐานที่ต่าง
ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะ บุคคลทั่วไปเข้าไปได้คือบ้านพัก
ที่พูดนะฮะกฎหมายเขาบอกว่านะฮะ
การค้นเนี่ยต้องใช้หมายสาร
จำเป็นใช่ไหมคะ จำเป็นครับถ้าค้นบ้านเนี่ยต้องใช้หมายสารละ
นะครับหมายสารหมายค้นหรือคำสั่งของศาล
แต่ทีนี้ก็ยกเว้นไว้อีกล่ะครับคุณมิ้นครับ
สมมุติว่าผมไปไปเข้าบ้านบอกผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณบอกจะขอเข้าไปตรวจค้นในบ้านนะครับ
คุณบอกจะมาค้นเรื่องอะไร มีหมายไหม มีหมายค้นไหม
ตำรวจบอกไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเพราะอะไรครับท่านผู้ชมเสียใจเย็นนะครับ
เพราะกฎหมายมีข้อเว้นไว้ครับ อีกแล้วเหรอคะ?
ครับตำรวจบอกว่าอุ้ยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
แบบนี้บุกเข้าไปได้เลย อันนั้นเขาอันนี้ก็เข้าได้เลยโดยไม่ต้องมีหมายค้น
เพราะว่ามีเสียงขอความช่วยเหลือจากข้างใน
หรือมีพฤติการพฤติการอื่นใด
อันแสดงให้เห็นว่าเกิดเหตุร้ายแล้วล่ะ
ชกต่อยกันเสียงดังเสียงทะเลาะกันนะครับ
อันนี้ขอเข้าไปได้เสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไปตรวจค้นได้เลย

ข้อที่สองเมื่อเห็นว่ามีการกระทำผิดซึ่งหน้า

ผมควักปืนแล้วผมวิ่งเข้าไปในบ้าน

ไม่ใช่มาบอกว่าโอ๊ยขอหมายสารก่อน
ไม่ได้ นะฮะข้อที่สามไม่ทัน
เมื่อบุคคลที่ได้กระทำความผิดซึ่งน่าถูก
ไล่จับหนีเข้าไปหรือมีเหตุแน่นแฟ้น
ควรสงสัยว่าได้เข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ในที่ระโหฐานนั้น
ก็ชัดเจนนะฮะกฎหมายเขาบอกว่ายกเว้นนะครับ
วิ่งตามกันตามผู้ร้ายเข้าไป

แล้วประตูปิดแล้วบอกเฮ้ยเข้ามาไม่ได้

แต่ผู้ที่เข้าไปได้ก็คือตำรวจและฝ่ายปกครอง

เมื่อมีพยานหลักฐานสมควรว่ามีสิ่งของผิด
หรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือมีไว้ในการกระทำความผิด
ก็กฎหมายก็ยังเว้นไว้ครับว่าของต่างเหล่านี้เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องถูกออกขอไปขอหมายสาร
เพราะว่ากว่าจะขอหมายค้นออกมาเนี่ย

อาจจะเอาของไปซ่อนที่อื่นแล้วอย่างนี้

ทำลายเสียก่อนผมยกตัวอย่างชัดเลยเห็นเขาเล่นการพนันกันอยู่

ถ้าเกิดผมไปมัวแต่ขอหมายหมายค้นหมายสาร
เนี่ยบางทีโอ้ยปรากฏว่ากว่าจะไปขอมาก็วิ่งหนีเรียบร้อย

สุดท้ายครับเมื่อผู้ที่โลโหทะนี่ที่ในบ้านเนี่ย

เมื่อเจ้าบ้านเนี่ยมีหมายจับ

ถูกไหมครับมีเจ้าบ้านเป็นหมายจับ

ก็จะขอเข้าไปตรวจค้นว่าเจ้าบ้านอยู่ในบ้านหลังนี้ไหม

เพราะว่าบางคนบอกเข้ามาไม่ได้

บอกเนี่ยเจ้าบ้านหลังนี้คือในกอ

คุณผู้ชมเบรกนี้เราให้ดูเรื่องของข้อกฎหมายไปก่อน
สำหรับกรณีเรื่องการเข้าตรวจค้น
ไม่ว่าจะเป็นตัวหรือว่าเป็นบ้านเป็นอาคาร

แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอม
แล้วเราในฐานะที่ถ้าจะถูกตรวจค้น

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแส

ความแกร่งของลูกผู้ชาย

นะครับกำลังเปิดเปิดแง้มอยู่
ตำรวจบอกขอเข้าไปตรวจค้นหน่อย
นะครับเราปิดประตูใส่เลย
มีพิรุธอีกไหม อย่างนี้มีครับ
ก็เหมือนกันแหละครับกรณีบ้านกรณีห้อง
คือเจ้าพนักงานมีอำนาจที่จะใช้กำลังด้วย

ใช้กำลังในกรณีที่จำเป็นนะครับ
จะเปิดหรือจะทำลายประตูบ้านประตูเรือนหน้าต่างรั้วสิ่งกีดขวาง

เพราะว่าในระบุไว้ในมาตราเก้าสิบสี่ครับ
พนักงานปกครองตำรวจเข้าทำตรวจค้นในที่ระโหฐานเจ้าของบ้าน
ในนั้นรักษาสถานที่ค้นให้ยินยอมโดยไม่ห่วงห้าม
อีกทั้งให้ความสะดวกต้องให้ความสะดวกด้วย
ให้ความสะดวกสมควรในการที่จะเข้าไปตรวจค้นนะครับ
ถ้าบุคคลดังกล่าวใช้ไม่ให้เข้า

ในการเปิดทำลายประตูบ้านเรือนหน้าต่าง

สมมุติแล้วกันนะครับว่าเขามีหมายนะครับ

คุณปิดบ้านไม่ให้ค้นนะครับ

ผัวเมียนอนกันอยู่จะมาค้นได้ยังไง

สมัยก่อนผมอยู่ก็มีอยู่ที่อเมริกา

มันมีจริงใช่ไหมมีจริงครับ
นั่นก็คือใช้บะใช้ใช้ไอ้ตัวอะไรอะ

ตำรวจก็จะตัวใหญ่ก็จะถือแล้ว
กระแทก เข้าไปที่ ประตูนะครับ เพราะบางทีเนี่ยทุ้ง เข้าไปอ๋อ
ใช้ไหล่ดันในหนังมันคงไม่เปิดครับเพราะประตูบางประตูแข็งแรง
ก็จะใช้ตัวนี้แหละครับเป็นเป็นแท่งแท่ง
ใช้ท่อนไม้แหละครับหรือเสาหรือเหล็กเนี่ย
แล้วมีด้ามจับกระแทกเข้าไปเลย
ลักษณะอย่างนี้ก็กระทำได้นะครับเพราะกฎหมายกำหนดไว้

ต้องมีหมายก็เพราะว่าค้นที่ระโหฐาน
ผมก็บอกแล้วไงครับที่โลหฐานต้องมีหมายครับ
หมายค้นโดยสารหรือคำสั่งสาร
และต้องเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือเป็นตำรวจ
ทีนี้ท่านผู้ชมและคุณมิ้นก็คงจะสงสัยอีกว่า
เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นรถยนต์ได้ไหม
นั่นสิค้นรถได้ไหมค้นตัวไปแล้ว
ค้นบ้านไปแล้วคือค้นตัวไม่ต้องมีหมาย
ผมบอกแล้วแต่ค้นโดยสุภาพนะครับถ้าเห็นพิรุษ

ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ให้ค้นก็นี่แหละคุณพิรุษแล้วค้นคุณได้
ค้นบ้านก็ต้องมีหมายถูกไหมครับ
ทีนี้ค้นรถล่ะผมกำลังจะถามนะครับ
ท่านผู้ชมก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะค้นรถมันจะค้นได้ไหมเนี่ย

มีคนแบบถูกตำรวจค้นรถเขาก็หยิบมือถือมาอัดคลิปเหมือนกัน
ลักษณะก็ดูเหมือนว่าก็น่าจะทำได้ไหมคะ

คือเราก็ต้องเข้าใจนะครับคือคนนึงเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจ อ้อ
เดี๋ยวนี้ผมถามเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เขาตรงนี้เขาจะมีกล้องเห็นไหมฮะ
เขามีกล้องครับเพราะว่าทางคนทางประชาชนก็ใช้กล้อง
ถ่ายกล้องมือถือนี่แหละถ่าย

จะได้เห็นสองมุมสองด้านถูกไหมไม่มีการตัดต่อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญครับการค้นรถเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ความว่าอย่างนี้ครับคนรถยนต์ในที่สาธารณะ
ก็เหมือนกับการค้นกระเป๋าล่ะครับเขาบอก

พนักงานฝ่ายปกครองตำรวจ
เมื่อมีเหตุอันสงสัยสมควรว่าในรถยนต์นั้นมีสิ่งของผิดกฎหมาย
ย่อมมีอำนาจในการค้นรถยนต์ได้ได้

โดยถือว่าเป็นการค้นบุคคลที่ครอบครองรถยนต์นั้น
หากมีการตีความว่ารถยนต์นั้นเป็นที่ระโหฐาน

ก็ใช่เพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้จะขึ้นมา
อ่าที่ต้องไปขอหมายค้นจากศาลมาก่อนเนี่ยถึงจะค้นได้

เพราะว่ากว่าจะได้หมายมาจากสารรถยนต์คงไปถึงไหนแล้ว

นี่ก็คือโดยสรุปแล้วถ้าเกิดเป็นค้นรถนี่ก็ค้นได้อีกแล้วครับ
ดังนั้นท่านผู้ชมครับก็อย่าไปเถียง
เวลาที่ไปเจอด่านนะครับโอ๊ยค้นไม่ได้
นะครับก็เขาก็จะอ้างมาตราเก้าสิบสามล่ะครับ
ว่าเอ๊ะมีพิรุษนะครับขอเข้าไปตรวจค้นนะครับ
เพราะว่าถ้าไปขอหมายสารก็คิดดูสิครับ
ถ้าเกิดรถยนต์เนี่ยมีคนร้ายจริงมีของสิ่งผิดกฎหมายจริง
จะไปขอหมายสารกว่าจะมาค้นรถเนี่ย
คุณชุวิตทีนี้มันมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการตรวจค้น
เนี่ยที่คนเจอมาแล้วก็ถามกันเยอะเลยจริงคือ
หนึ่งแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
ก็ต้องแสดงบัตรครับ ต้องแสดงบัตรครับ ต้องแสดงบัตรใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือต้องแสดงบัตรก่อนตรวจ
แน่นอนครับเขาต้องแสดงบัตรในกฎหมายก็มีบอกไว้ครับ
จะต้องแสดงบัตรนะครับประจำตัวนะครับแสดงว่าเป็นใคร
และคนที่จะตรวจค้นได้เนี่ยคุณมิ้นต้องเป็นตำรวจและ ฝ่ายปกครองเท่านั้นครับ อา เท่านั้น
ทีนี้อีกหนึ่งข้อกังวลใจของคนที่จะถูกตรวจค้นคือ

ก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับเขามีเขามีครับ
มีด้วยเหรอคะ เขามีครับเขามีว่าอย่างนี้ครับ
หมายถึงว่าเวลาที่เขาตรวจค้นแล้วเนี่ย ก็ต้องมีพยานครับ อา
พยานในการตรวจซึ่งเป็นคนถ้าเกิดเจ้าของบ้านไม่อยู่
คุณมิ้นครับเรามีหมายแล้วไปตรวจนะครับเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
ก็สามารถจะมีพยานสองคนพยานสองคนมายืน
พยานสองคนนั้นคือใครคนข้างบ้านก็ได้
ไม่ใช่ตำรวจนะ ไม่ใช่ตำรวจครับตำรวจเขาต้องมีพยานด้วยครับ
พยานก็คือคนในบ้านบริวารนะครับ
แต่นึกว่าคนในบ้านกับบริวารไม่อยู่นะครับมีหมายสารเข้าไปตรวจ
ก็อาจจะเรียกคนข้างบ้านมาเป็นพยานสองคนนะครับในการตรวจค้น
เมื่อยึดของได้สิ่งผิดกฎหมายก็จะต้องบันทึกไว้นะครับ
จับนู่นได้จับนี่ได้บันทึกไว้มีพยานเซ็น

กฎหมายก็ยังระบุอีกว่าให้บันทึกไว้ว่าไม่เซ็น
ต้องบันทึกไว้ด้วยว่าบันทึกไว้ด้วยครับว่าไม่เซ็น
เพราะฉะนั้นต้องมีพยานสองคนนะครับในการเซ็น

ถ้ามากันสี่ห้าคนเหมือนอย่างในกรณีของตำรวจหญิงที่โดนไปอย่างนี้นะคะ ครับ
เขาก็เข้าไปค้นกันสี่คนคนนึงค้นตรงนี้
อีกคนค้นห้องน้ำอีกคนค้นห้องนอนคืออย่างนั้นได้เลยใช่ไหมค

ถ้าไม่มีแต่เห็นว่ามีข้อมูลที่คิดว่าน่าจะมีของผิดกฎหมายอยู่ในห้อง
ถ้าตามกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการขยายผลจับยาเสพติดใช่ไหมคะ
ถ้าเขาบอกว่าเขามีข้อมูลจากสายมาว่าห้องนี้เก็บของไว้เก็บยาไว้

เขาขอดูฮะคืออย่างนี้ครับผมเข้าใจที่คุณมิ้นถามนะครับ
คือเมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับทางตำรวจเขาทำหน้าที่
เขาบอกว่าเชื่อว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายอยู่ข้างใน
ถ้าความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเราก็ต้องขอบัตรถูกไหมครับ
ต้องขอบัตรของผู้ที่ตรวจค้นก่อน
ว่าทั้งหมดสี่คนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเข้ามาตรวจค้น
แต่ในกรณีของกฎหมายไทยเนี่ยยังไม่ถึงกฎหมายของฝรั่ง
ของฝรั่งก็อย่างนี้ครับถ้าเกิดเข้าไปตรวจค้นสมมุติแล้วกันนะฮะ
ว่าเข้าไปตรวจค้นลักษณะนี้ไม่มีหมาย
เข้าไปแล้วโชว์บัตรเป็นตำรวจหมดนะครับก็ไปตรงไปตรวจ
ปรากฏว่าตรวจแล้วไปจับได้ว่ามี ยาบ้าสักเม็ดหนึ่ง นะครับขึ้นศาล
ฝรั่งนี้ตำรวจแพ้นะครับ

กระบวนการเนี่ยไม่ถูกต้องครับ
เรื่องนี้เคยมีในอดีตแล้วนะครับคือมีดาราดังคนหนึ่ง
ฆ่าภรรยาตัวเองแล้วตำรวจเข้าไปตรวจค้นในบ้าน
แล้วก็ไปเอาพยานหลักฐานคือแอบเข้าไปตรวจค้น
โดยที่ไม่มีหมายปรากฏว่าไปสู้กันที่ศาลเนี่ย
หลักฐานต่างที่ตรวจค้นมาได้สารไม่รับฟังครับ
เป็นโมคะหมดเลยอันนี้คือทฤษฎีผลไม้พิษของอเมริกา
ใช่ครับอันนี้ถูกต้องครับคือหมายความว่า
เมื่อคุณใช้กระบวนการที่ไม่ถูกต้องเช่นคุณเข้าไปตรวจค้นโดยผิด
คุณไม่มีหมายแล้วคุณไปเอาหลักถงหลักฐานมาก็แสดงว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
คือสิ่งที่ได้หลังจากนั้นเป็นโมคะหมดเลย เพราะ มันเริ่มไม่ถูกถูกต้อง ครับ
อันนั้นอันนั้นคือของฝรั่งนะครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการของไทยเราก็อาจจะให้อำนาจของเจ้าหน้าที่
นะครับคือคือแหมมันพูดต่างกันคือของเขาเนี่ยสิทธิมนุษยชนมันค่อนข้างจะเด่นชัด
ของไทยก็อาจจะให้อำนาจหน้าที่นะครับกับเจ้าหน้าที่มาก
เพราะว่าตรวจค้นมาไม่มีสิ่งไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีสิ่งขัดข้องหมองใจกันไม่เคยโกรธแค้นกันมาก่อน
ทางเจ้าหน้าที่เขาจะไปยัดคุณเรื่องอะไร
ไหมที่คุณถามเนี่ยบอกว่าจะมายัดหรือเปล่า
แล้วจะไปยัดคุณเรื่องอะไรก็ไม่ได้โกรธแค้นนะคุณ

ลักษณะอย่างนี้เราก็มีนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับ
ว่าการตรวจค้นตัวตรวจค้นบ้านเรือน
ตรวจค้นห้องพักตรวจค้นรถยนต์นะครับ
ลักษณะนี้ผมได้ชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
เพราะว่าถ้าไม่พูดอย่างนี้ผู้ชมก็อาจจะต่อต้านไม่ให้

ค้นตัวเนี่ยไม่ให้ตรวจผิดแน่นอนครับเพราะเขาเห็นพิรุษนะครับ
หรือว่าการที่ระโหฐานเนี่ยเป็นบ้านตัวเองนะครับ
ตรวจก็ต้องมีหมายค้นหมายตรวจครับ
ถ้าไม่มีเราให้เข้ามา
ลักษณะนั้นกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้อยู่แล้วครับยามวิการ
ถ้างั้นเท่ากับว่าสมมุติเราจะอยู่บ้านอยู่ในรถหรืออยู่ในที่สาธารณะก็ตาม
ถ้าเกิดมีคนมาขอตรวจค้นสิ่งแรกเลย
ดูขอดูบัตรก่อน บัตรประจำตัวที่แสดงตัวตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง ใช่ครับ
ถูกต้องครับ หรือถ้าเป็นที่บ้านขอดูหมายค้น

หรือถ้าเขาบอกเขามีหมายจับเจ้าของบ้านก็ขอดูก่อน

ที่จะยอมเปิดประตูให้คนเหล่านั้นเข้ามาในบ้านถูกไหมคะ

ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีบัตรแล้วเขาดึงดันจะเข้ามาโทรหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยไหมคะ?
แน่นอนครับได้ครับโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะครับ
ก็มีสิ่งผิดกฎหมายเช่นมียาเสพติดมีวัยรุ่นมามั่วสุม
ไปก่อความรำคาญนะครับ รู้อยู่ว่า ผิด
ดังนั้นตำรวจเนี่ยเวลาเข้ามาตรวจเนี่ยเขาก็ไม่ต้องแสดงหมายเพราะเขาเชื่อว่ามีการกระทำความผิด

อันนี้คือสำคัญที่สุด
อันนี้สำคัญครับเพราะว่ามีบางคนเขาเรียกว่าตีไก่ครับ
คือพวกนิ้วตำรวจพวกไม่ใช่ตำรวจทำงานให้ตำรวจ
เป็นสายตำรวจอะไรอย่างนี้แล้วถือโอกาสนะครับ
รู้ว่าตรงนี้ห้องนี้มียาเสพติดก็คือเข้าไป
บอกจะตรวจค้นนะแล้วเรียกมาเจรจานะครับ
หน้าปากซอยเสียหมื่นสองหมื่นแล้วเดี๋ยวกลับมา
ไม่ปล่อยกลับมาก็โทรเรียกตำรวจเพราะว่ารู้จักกับตำรวจดี
อันนี้ต้องระวังเพราะว่าลักษณะตรงบริเวณที่ผมบอก
ก็มันก้ำกึ่งกันนะครับมันมีบางคนเอาไปหากิน

อันนี้ต้องบอกว่าให้คุณผู้ชมได้รู้กันเพราะว่าวันดีคืนดีก็ไม่รู้หรอก
ว่าเราอาจจะโดนเมื่อไหร่ก็ได้อาจจะอาจจะมีการข่าว
หรืออาจจะมีอะไรที่ตกมาที่เราว่าอย่างนั้นดีกว่า
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวแล้วก็การรู้ข้อกฎหมายตรงนี้เนี่ย
สำคัญมากอันนี้คุณชุวิตชี้แจงไว้แล้วนะ
ใช่ครับก็มีอีกเรื่องมีอีกเรื่องครับ ท่านผู้ชมครับ รู้ตรงกัน คือ
ที่ผมพูดมันต้องเกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งนั้นแหละ
ถูกไหมครับประชาชนบางคนก็ไม่รู้
เขามีกฎหมายมาใหม่แล้วคุณมิ้นออกมาแล้วเป็นพรกร.
คำว่าพรกรคือพระราชกำหนด
พรกรไม่ได้ผ่านผมหรอก
สภาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ออกความเห็น
พรกรก็คือคอลโมเขาออกมาได้เลย
ไม่ต้องไปผ่านสภาไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของสภา อืม ค่ะ
ดังนั้นพรกรหรือพระราชกำหนดเนี่ย
คอลโลมมีความเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน

ถ้าไม่รีบออกมาเนี่ยจะมัวเสียหายจะไปนั่งสอบถามกันในสภาไป

เขาก็สามารถที่จะออกพรกรพระราชกำหนดนี้ได้เลย

เกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมอีกแล้วล่ะครับ
อุบไว้คุณผู้ชมเบรกหน้ากลับมาดูกัน

ทุกคนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะพระราชกำหนดที่คุณชุวิตบอกไปว่าเพิ่งออกมา

นักธุรกิจก็ดีแม่บ้านก็ดีคุณพ่อคุณแม่ก็ดี

กฎหมายเพิ่งออกมาสดร้อน

แต่คนส่วนมากก็ไม่ทราบครับ
คุณมิ้นครับไม่ทราบเพราะอะไรครับ
ไม่ทราบเพราะว่าอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
เพราะว่าทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเห็นว่า

แรงงานเด็กต่ำกว่าสิบห้านะครับ
ก็เลยมีจัดการเรื่องกฎหมาย

แรงงานต่างด้าวก็พูดง่ายว่า
เอาสั้นให้ท่านผู้ชมเข้าใจ

ผู้ใดรับต่างด้าวเข้าทำงาน
นะครับหรือรับต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาต

มาจากพม่าเขมรทำทำได้นะครับ

โดนเยอะ ไม่ต่อหัวใช่ไหมคะ? สี่แสนครับ

สมมุติรับมาสองคนทำงานสองคนโดนแปดแสนนะครับ
กระอักเลยนะ ครับผมและย้ำอีกทีนะครับ
ผู้ใดรับคนต่างด้าวทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวนะครับ
หมายความว่าก็คือว่าไม่ได้ให้ต่างด้าวเขาทำงาน
แต่รับเข้ามาและไม่มีใบอนุญาตหรือไม่มีใบอนุญาต
ไม่มีใบอนุญาตทำงานคือต่างด้าวทุกคนเนี่ย

ต่างด้าวคือคนที่ไม่ใช่คนไทยนะครับ

ใบอนุญาตทำงานต้องมีไม่มีใบอนุญาตทำงาน

ไม่ตรงตามที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตด้วย

คือถ้าบอกว่ารับมาเพื่อเป็นทำงานบ้าน แต่เอาไปก่อสร้าง เออ เช่นรับใบอนุญาตเนี่ยก็คือทำงานอย่าง

กระทรวงอนุญาตอธิบดีกรมแรงงานอนุญาตแต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำตรง
ตามที่ได้รับใบอนุญาตมา โดนอีกครับอันนี้ก็โดนอีกสี่แสนครับ นี่โดนอีกสี่แสนครับ สามคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับ โดนเท่าไหร่นะคะ น้ำตาเป็นสายเลือดเลยนะ
ญาตให้ทำงานหรือทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ
อันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังท่านผู้ชมครับมีสามสิบเก้าอาชีพนะครับ ที่ห้าม คนต่างด้าวทำนะครับสี่ อันโอ้อันนี้อันที่สามที่บอกว่าห้าม เยอะ มาก

อันนี้จำคุกด้วยนะครับไม่เกินห้าปี

ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
คนต่างด้าวที่ทำงานที่จำเป็นและเร่งด่วน
ก็ไม่ได้แจ้งในทะเบียนอันนี้เป็นโทษปรับ
คนต่างด้าวทำงานต่างจากที่กำหนดไว้ในใบอนุญาต

ผู้ใดยังยึดใบอนุญาตทำงาน

อ๋อนี่หมายถึงว่ามีคนต่างด้าว

ถูกต้องครับยึดบัตรไว้อันนี้โดนครับโดนอีกครับ
ก็โดนโทษจำคุกหกเดือนครับไม่เกินหกเดือน

ผู้ใดลอกลวงหลอกลวงฮะโทษที
ผู้ใดหลอกลวงผู้อื่น

อันนี้คือพวกบริษัทจัดหางานในจ๊ะในหน้าไม่
มีไม่มีหลอกลวงแล้วครับ
วันนี้เอาคนงานมาได้สิบยี่สิบคนเดี๋ยวมาช่วย

มีโทษจำคุกสามถึงสิบปีครับ

ปรับตั้งแต่หกแสนถึงหนึ่งล้านบาท ครับต่อ ต่อคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับอันนี้ หมายความว่าสิบคน ก็สิบ คูณสิบนะครับ สุดท้ายครับผู้ใดประกอบธุร หลักล้านไปแล้วด้วย ต่อคน โอ๊ยตายแล้วสิบ ล้าน อืม

จำคุกครับปีถึงสามปีครับ
ปรับอีก สองแสนถึงหกแสนบาท

คือมีการโทรถามอธิบดีกรมจัดหางานนะคะ

ว่าในกรณีนี้อย่างเรื่องที่บอกว่า
ทำงานไม่ตรงกับที่แจ้งเอาไว้

บอกว่าเราถูกมองจากหลายประเทศว่ามีการปล่อยปะละ
เลยเรื่องแรงงานต่างด้าวไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

คือไม่มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์

เนี่ยคือไม่มีความพยายามอย่างเป็นนัยยะสำคัญและยังคงมีเหยื่อค้ามนุษย์เพิ่มขึ้น

ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยอยู่เทียร์สามมาก่อน

แต่มันก็ยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นเทียร์สองหรือเทียร์หนึ่งสักที
ทีนี้ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วครับ
อาชีพสามสิบเก้าอาชีพที่สงวนให้สำหรับคนไทย
หมายความว่าคนต่างด้าวไปทำเนี่ยผิดครับ
จะจำได้ไหมสามสิบเก้าอาชีพ คุณ
คุณท่านผู้ชมจะต้องฟังดีนะครับ
คือหมายว่าไอ้พรกรเนี่ยเขากำหนดไว้ว่ากำหนดไว้ว่า

เป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงให้ทันสมัยนะครับ
หมายความว่ากฎหมายเรื่องการใช้กฎแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ก็เลยมีโทษปรับโทษหนักครับ
แสนแปดแสนบาทจำคุกบ้างปีสองปีสามปีไปถึงสิบปี
ต่างด้าวมาทำงานไม่ตรงถูกไหมครับ
อย่างที่เมื่อ กี้คุณมิ้นบอก ไม่ตรงตามใบอนุญาตที่แจ้ง ไม่ตรงตามที่แจ้ง
ต่างด้าวมาทำงานโดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับ

สี่แสน สี่แสนแล้วล่ะครับมีแม่บ้าน
ไม่มีใบต่างด้าวเนี่ยท่านผู้ชมต้องต้องฟังดี

มีมาคนเดียวก็โดนแล้วนะครับสี่แสน
และสงสัยไหมครับว่าอาชีพที่ไม่ได้ให้คนต่างด้าวทำ
และคนต่างด้าวไปทำเนี่ยก็ผิดอีกครับมีอะไรบ้างครับ

สองอาชีพสาม สามประเทศนี้เขาไม่ให้เขา

เพราะว่ากรรมกรเป็นหนึ่งในอาชีพต้องห้ามด้วย
ต้องขออนุญาตนะแต่หมายความว่าสองอาชีพเนี่ยเขาให้สามประเทศนี้ทำนะครับ
ทีนี้ลองมาดูสิครับสามสิบเก้าประเทศเนี่ยนะครับ
ขายของหน้าร้านระบุไว้ชัดเลยครับ

ขายของหน้าร้านนี่คือเขาไม่ให้ต่างด้าวทำนะครับ
ดังนั้นไปจ้างเห็นเนปานไหมคุณ

ขายของเลยครับขายจะซื้อเสื้อยืดอะไรนะครับ
พัทยาก็มีครับนะครับคนจีนนะครับ

เราเห็นอยู่นะครับที่ภูเก็ตบ้าง

ครับหรือว่านี่ครับอันนี้ก็เป็นงานงานเล่ขายสินค้า
โอ้โห เออไอ้พวกขายของผ่อนล่ะ

อินเดียปากีเลขขายก็เนี่ยมันก็เขียนอย่างนี้

เลขขายสินค้าเลขขายขายผลไม้ได้ไหม
เลขขายผลไม้ขาย สินค้านี่ครับทั้งนั้น
ขายอาหารขายผลไม้ขายลูกชิ้นปิ้ง

แล้วก็ที่ที่น่าสงสัยนะครับ
คืออาชีพต่างเหล่านี้ท่านผู้ชมครับ
ในอดีตก็คงจะป้องกันไว้ให้กับคนไทย
เพื่อให้ลำลึกถึงวัฒนธรรมความเป็นมา
เช่นงานเรื่องเครื่องทองเครื่องเงินเครื่องนาค
งานลงหินงานตุ๊กตาไทยงานทำบาทงานผลิตภัณฑ์จากไหมด้วยมือ
งานทำพระพุทธรูปคือลักษณะนี้เป็นงานที่งานดนตรีไทย
ไว้สำหรับคนไทยแต่งานบางอย่างเนี่ยถามว่าสงวนไว้สำหรับคนไทยทำไมครับ
งานการขายของหน้าร้านเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
หรือว่าหรือว่าคุณมิ้นครับ เขากลัวว่าจะถูกกลืนไหมคะ
เหมือนอารมณ์ถ้าลองนึกภาพตามประเทศอื่นที่เคยเกิดขึ้น
อย่างกรณีที่เหมือนมีชาวยิวหรือชาวจีนหรืออะไรอย่างนี้
เวลาเข้ามาเยอะแล้วก็ขายของเยอะแล้วมันเริ่มที่
ไม่ทำนะครับงานม้วนม้วนบุหรี่ด้วยมือครับ

นั่นแหละสิครับคือผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมฟังว่า
ในขณะที่กระทรวงแรงงานก็จัดการแก้ไข
เพราะความไม่ทันสมัยของกฎหมายถูกไหมครับ

มันยังคงล้าสมัยมากเลยครับซึ่งจริงเนี่ยมันควรที่จะทำไปพร้อมกัน
เพราะกฎหมายที่แก้ไขเนี่ยเขาบอกไว้ว่า
กระทรวงแรงงานบอกว่าเขาเอากฎหมายสองฉบับ
เอามารวมกันเพื่อจะปรับปรุงให้มันทันสมัยนะครับ
ลงโทษให้รุนแรงขึ้นนะครับ
เพื่อไม่ให้มีการ มีผลต่อการค้ามนุษย์บ้างแล้วนะครับ

แต่ปรากฏว่าในสามสิบเก้าอาชีพเนี่ย
และที่สำคัญเนี่ยผมก็มีอีกแล้วครับ
งานออกแบบคำนวณโครงการก่อสร้างให้คำแนะนำ
ผม ถามว่าอย่างนี้นี่ ฝรั่ง ทำไหมครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ผมเห็นอันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นที่เขามีข้อยกเว้น

แต่ว่าผมยังเห็นอยู่ครับงานสถาปัตย
งานสถาปัตย์
ข้อสามสิบอาชีพสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับการออกแบบเขียนแบบ
อำนวยการก่อสร้างให้คำแนะนำโอ้โหหนักเลยครับ

เพียบ บริษัทก็บริษัทฝรั่งด้วยนะ
เต็มเลยครับหรือว่างาน งานควบคุมตรวจสอบให้บริการทางบัญชี

คือไอ้อาชีพสงวนสามสิบเก้าอาชีพเนี่ย

ข้อสามเก้าครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
งานให้บริการทางกฎหมาย
โอ้โห คุณไม่เห็นบริษัทฝรั่งเหรอ อุ้ย ที่ปรึกษากฎ

มีกฎ ในพรกรนี้มีบทลงโทษหนักด้วยนะครับ
แล้วจะยัง ไงล่ะ ทีเนี้ย ทั้ง ปรับทั้งจำ
ทีนี้สามสิบเก้าอาชีพนี้ไม่ปรับปรุงเหรอครับ

มันเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทย

และที่ท่านผู้ชมนะครับ

ขายของข้างหน้าบ้านเป็นคนเขมร

ผิดอีกแล้วครับโดนปรับหนักเลยครับ
คนโดนไปแปดแสนคนละสี่แสน
และลักษณะของงานที่สงวนไว้สามสิบเก้าอาชีพของคนไทยเนี่ย

จริงมีคนต่างด้าวทำไหม

เพราะว่ามันจะสงวนไว้สำหรับคนไทย

งานม้วนบุหรี่ด้วยมือจะสงวนไปทำไม
งานเลขขายสินค้านะครับ

อย่างนี้งานแกะสลักไม้อันนี้เข้าใจ

เห็นคนลาวคนเขมรก็มาสระผมให้

นี่ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าเป็นจุดรั่วนะครับ
เมื่อไหนที่กระทรวงแรงงานจะกำหนดจะแก้ไขแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็ต้องแก้ไขด้วยเพราะอาชีพบางอย่างเนี่ย
มันไม่ใช่อาชีพที่ทันสมัยแล้วอีกต่อไป
ส่วนท่านผู้ชมที่มีแรงงานอยู่ในบ้านอยู่ในบริษัท
อยู่ในโรงงานจะเป็นแม่บ้านจะเป็นใครก็แล้วแต่
จะต้องขออนุญาตไอ้ที่สำคัญคือถ้าเขาไม่มีพาสปอร์ต
ต้องกลับประเทศเขาเลยนะครับคือตอนมาเนี่ยมาแบบผิด
มาแบบผิดก็ต้องกลับไปก่อนแล้วไปทำพาสปอร์ตแล้วกลับมา
แล้วก็มาทำใบอนุญาตให้ถูกต้องไม่ฉะนั้นเนี่ย
ท่านจะโดนปรับ สี่แสนบาทต่อคนครับ
คือเป็นการออกมาที่ลงโทษเพิ่มโทษทั้งแรงงานเองด้วย
แล้วก็มาหนักที่นายจ้างด้วยเพราะว่าเขาต้องการที่จะแก้ปัญหา
แล้วก็ตัดปัญหาในเรื่องการค้ามนุษย์เพราะว่าถ้านายจ้างไม่รับมา
มันก็จะไม่เกิดปัญหานี้การลักลอบการค้ามนุษย์การเอาเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นวันนี้สองเรื่องที่นำมาคุยให้ฟังกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมจะต้องจำเอาไว้เลยนะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นซึ่งต้องเป็นตำรวจหรือฝ่ายปกครองเท่านั้น

หรือจะเป็นเรื่องของการจ้างแรงงานต่างด้าว
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราเดินไปที่ไหนเราก็เจอ
เพราะฉะนั้นจำให้ได้จำไม่ได้ไปเปิดยูทูปดูเลยนะคะว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง

ทำที่นอนทำผ้าห่มนะครับ
ทำหมวกด้วยนะครับอันนี้สงวนสำหรับคนไทยทำหมวก

ฝากไว้นะคะ ถ้าต้องการแก้ให้ทันสมัยที่คุณชูวิทย์บอก
ลองดูว่าตรงนี้ทันสมัยครบแล้วหรือยัง
เก้าอาชีพวันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า